กลับมาในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมมาติดตามว่าที่บ่าวสาวกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับนิวนพัดศรแล้วก็เป๊กเปรมณัชทั้งคู่เนี่ยเตรียมนะคะที่จะสละโสดปลายปีนี้แล้ว
สุดค่ะโอ้โหนี่เป็นไงเหมาะสมกับฉายาคู่รักคู่ฮาก็ว่าได้นะคะเขามีการปล่อยเซตภาพพรีเวดดิ้งออกมาแล้วนะคะ ซึ่งมาตั้งแต่ธีมล้าน
คือคุณนิวนพัดศรเนี่ยเขาเป็นคนเจียงใหม่นะคะก็เลย
สมกับเป็นลูกสาวเจ้าเจียงใหม่กันหน่อยนะเจ้า
ผสมผสานชุดพื้นเมืองเข้ากับความเก๋ชิคได้แบบพอดิบพอดีเลยนะคะ
ตามมาด้วยเซ็ตตะลุยต่างแดนเมื่อสักครู่นี้เห็นกันไปแล้วนะคะ
ทั้งคู่เคยไปสัมผัสทั้งแสงเหนือที่ฟินแลนด์
หรือจะชุดกิโมโนจากแดนปลาดิบก็มานะคะ
เอออันนี้เหมือนโกโบริกับอังสุมาริน
เออในสุดเราก็หากันเจอช้างเผือกจ้ะ
โดยคู่นี้นะคะเขาได้เลิกดีก็คือหนึ่งพฤศจิกายนนะคะ
จะเข้าพิธีวิวาที่จังหวัดเชียงใหม่ในทีมวินเทจล้านนา
และวันที่สี่ธันวาคมที่กรุงเทพนะคะ
ทีมงานเก๋สุดเป็นทีมดวงดาวจักรวาล
โอ้โหแค่ฟังชื่อแล้วต้องบอกว่าน่าจะสนุกนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เขาบอกว่าน่าจะมีประเด็นให้ได้ติดตามกัน
เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่น่าจะมีการพูดถึงนะคะ
สำหรับคู่รักคนดังในวงการบันเทิง
คือตอนนั้นชียืนร้องเพลงกันอยู่ กลางคอนเสิร์ต
อยู่หนุ่มเป๊กเป็นมาก็คุกเข่าขอแต่งงาน
รี๊ดกันทั้งฮอนะคะ
ใครชอบพิมรจิตอยู่ค่ะตอนนี้นะคะรู้แล้วค่ะ

ทำไมอยู่ดีก็ดีอยู่แล้วนะ
อินไปกับเรื่องของเขาก็อยากให้เจอคนที่ถูกใจกันบ้างนะคะเออ